มาดูความคืบหน้าเรื่องของการปล้นบ้านชาวจีน
ตำรวจพัทยาเร่งล่าตัวเบียร์ก่อไผ่นะครับที่วางแผนปล้นบ้านคนจีน
จับเขามัดมือมัดเท้าแล้วเอาทรัพย์สินไปกว่าหนึ่งล้านบาท
จับได้สองยังหนีอีกสาม
ความคืบหน้ากรณีนี้ครับเป็นหมู่บ้านพัทยาเมืองใหม่
ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงชนบุรีครับ
เหตุเกิดช่วงเช้ามืดสามพฤษภาคมที่ผ่านมาบ้านหลังนี้

คนจีนสามคนคือนายหวังจื้อจุนอายุสามสิบห้าปี
นางสาวลินเฉียลุยอายุยี่สิบสี่ปี
และนายกู้จินเจียอายุสามสิบเจ็ดปี
นอนพักผ่อนกันอยู่มีคนร้ายอย่างน้อยมากันสามคน

คุณผู้ชมเราทำภาพจำลองให้ดู

แล้วใช้สายไฟมัดมือมัดเท้าหรือค้นทรัพย์สิน

นาฬิกาสามเรือนแหวนทองอีกวงหนึ่ง
แล้วยังบังคับให้ในหวังเนี่ยโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารสองครั้ง
ครั้งแรก สองแสน บาทและอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดพันสี่ร้อย บาท

แล้วก็ถอดเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดในบ้านไปด้วย
รวมทรัพย์สินที่กล่าวมาทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านบาท
ชุดสืบสวนแกะรอยคนร้ายจนไปพบว่า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็ออกไปพร้อมกับรถผู้เสียหายนี่นี่รถรถผู้เสียหายที่ขับมาขับหนีมา
จนพบว่าถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในป่าใกล้กับหมู่บ้าน
หนองตาอุ่นตะบนโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ห่างจากจุดเกิดเหตุมาประมาณยี่สิบกิโลเมตร
คนร้ายเผากุญแจรีโมททิ้งด้วย
ส่วนรถกระบะของคนร้ายนะครับถูกนำไปจอดไว้ที่บ้านญาติ
นะครับในตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุง

ขับตามเข้าไปรับคนร้ายแล้วพากันหนี
เที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจจับสัญญาณโทรศัพท์
พบว่าคนร้ายเนี่ยนะครับหนีไปกบดานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
คนร้ายสามคนลงจากโรงแรมเพื่อจะไปขึ้นรถ
ตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับเลย
หนึ่งในสามนะครับยิงเปิดทางจะหนีนะครับ

จนมาถูกจับได้หนึ่งคนคือนายชัยชนะพิมพา

คุมตัวกลับมาที่สพมพัทยาครับ
ตอนนี้ทรัพย์สินมันอยู่ที่ใคร
บนห้องมีไหมไม่มีครับบนห้องมีไหมไม่มี
เดี๋ยวมึงพากูขึ้นไปดู อ่าไป
เช้าวันนี้ตำรวจนะครับไปจับตัวในธวัชชัยศรียางนอก
หรือว่าแบงค์อายุยี่สิบเจ็ดผู้ร่วมก่อเหตุนะครับ
ที่บ้านพักแถวแถวพัทยาใต้ได้อีกคนนึงนะ
จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายที่บุกปล้นบ้านคนจีนมีสี่คน
คือบีมจับแล้วนะในแบงค์จับแล้วนะ
ส่วนนายบิวและนายเอ็มเนี่ยครับหนีนะครับตอนยิงปะทะ
ส่วนอีกคนคือเบียร์ฉายาเบียร์ก่อไผ่นะครับ
เป็นชื่อที่ใช้ในชุมชนแถวพัทยาใต้
แล้วเป็นคนสั่งการวางแผนทั้งหมด
อยู่ระหว่างขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับครับ
แรงจูงใจในการก่อเหตุก็ประสงค์ต่อทรัพย์แล้วครับ
เนื่องจากคนจีนว่าจ้างพริตตี้มา entertain
แล้วพริตตี้เนี่ยนะครับเห็นว่าในบ้านมีทรัพย์สินจำนวนมาก
ก็เลยแจ้งให้เบียร์นะครับรู้จนนำไปสู่การปล้น
ด้วยการมอมเหล้าจนหลับครับแล้วก็ออกจากบ้านไปโดยไม่ได้ล็อกประตู
แล้วก็ให้พักพวกมาก่อเหตุครับ